ปิดแคมป์ก่อสร้างในพื้นที่กรุงเทพสามสิบวัน
ปรากฏว่าพื้นที่ที่มีแรงงานเดินทางกลับเป็นแรงงานนะคะ
แรงงานเริ่มเดินทางกลับบ้านแล้วนะคะ ส่งผลให้ทั้งเสาร์ทั้งอาทิตย์ถนนสาย สองศูนย์หนึ่ง
ช่องขาออกกรุงเทพรถเยอะ และก่อนหน้านี้ช่วงปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาก็เกิดคลัสเตอร์ใหม่ในกลุ่มแรงงานด้วยที่เดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยงกรุงเทพ
กลุ่มที่มาจากกรุงเทพและกลับมาที่ชัยภูมิก็เป็นคลัสเตอร์ไปแล้วทีนี้ทำไมเขาถึงจะไม่กลัวล่ะคะ ว่ามันจะเกิดคลัสเตอร์ใหม่อีกเนี่ยนะคะ ค่ะ
แรงงานเหล่านี้นำเชื้อโควิด สิบเก้า มาแพร่ให้กับในคนในพื้นที่ชัยภูมิตั้งแต่ ยี่สิบห้า มิถุนายนที่ผ่านมานะคะ
ซึ่งผู้ว่าราชการจังหวัดเองออกมาตรการรับมือแล้วใครที่กลับชัยภูมิต้องรายงานตัว
ถ้าไม่รายงานตัวถูกดำเนินคดีซึ่งก็พบว่ามีกลุ่มแรงงานหลายหมื่นคนนะคะ
เริ่มเดินทางกลับพื้นที่ชัยภูมิแล้วค่ะ อ้าวก็ต้องหวังแล้วค่ะ
ว่าแต่ละจังหวัดจะมีมาตรการนะคะ ทำอย่างไรเกี่ยวกับแรงงานที่เคลื่อนย้ายค่ะ